ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
หนุ่มคนหนึ่งหิ้วถุงข้าวสารจะเอามาฝากแฟนสาวครับ
ตั้งใจจะมาเยี่ยมแฟนลงจากแท็กซี่มาไม่กี่ก้าว

คว้าสากหินนะฮะวิ่งไล่ตามแล้วเอามาทุบหัวเขา
จนเขาตายฮะดูภาพหลักฐานครับ
นี่เป็นวินาทีตอนที่เกิดเหตุครับนายหนุ่มอายุสี่สิบหก
ในมือเขาเนี่ยที่กระหน่ำทุบทุบทุบไปนั่นน่ะนั่นคือสากหินนะฮะ
น่ากลัวมากคุณคิง สักกระเบือที่เป็นหินน่ะ
เป็นแท่ง หนักนะครับ นั่นน่ะแล้วเอากระทุบไปแบบนั้น เออๆค่ะ
แล้วเน้นจังหวะตรงช่วงหัวด้วยฮะ ทำให้นายกิตติดลอายุยี่สิบสามครับ
หัวร้างข้างแตกเลยฮะพยายามจะหนีพยายามสะบัดหลุดแต่
คนก่อเหตุไม่ยอมปล่อยครับ ทุบแบบไม่ยั้งบอกให้หยุด
บอกให้พอเขาก็ไม่หยุดจนกระทั่งแฟนของนายกิติดลเนี่ย
วิ่งออกมาช่วยร้องให้หยุดช่วยห้ามแต่คนก่อเหตุก็ยังไม่หยุดฮะ
เหมือนเขาทุบจนหนำใจแล้วเขาถึงเดินออกไปจากบ้านหลังนี้ครับ
ไปไม่กี่ก้าววนกลับมาแล้วมายืนหยุดดูที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
ประมาณสองนาทีแล้วเดินกลับไป พร้อมกับสากหินในมือ
นี่จังหวะนี้คือเหมือนกับย้อนกลับมาดูอีกทีนึง

เปิดประตูเข้าไปยืนดูยืนดู
หลังจากนั้นก็เดินกลับไปบ้านตัวเอง

อาบน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้า

ตำรวจตามไปเจอตัวแล้วก็จับกลุ่มได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ในพื้นที่ซอยเพชรเกษม หกสิบสองทับหนึ่ง เขตบางแคกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุครับมีคนถูกทำร้ายไปตรวจสอบพบศพนายกิติดล
หงายจมกองเลือดมีแผลที่หัวเป็นแผลชะกันหลายแห่ง
นำส่งร่างไปชนะสูตรนะฮะส่วนคนก่อเหตุนั้นตำรวจสนหลักสอง
คุมตัวได้ที่บ้านครับอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
ในสภาพที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นี่ฮะนั่งหน้าตาเฉยเลยอะ
ยึดสากหินได้หนึ่งอัน มีมีดอีกหนึ่งเล่มด้วยเดี๋ยวลองดูของกลางนะครับ
นี่ฮะเห็นไหมสากหินเนี่ยด้านขวาครับแล้วก็มีมีดอีกหนึ่งเล่ม
รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ใส่ในการก่อเหตุ เจ้าตัวสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆ
แต่ว่าตอนที่ให้การกับตำรวจพูดจาวกไปวนมาดูงงนะฮะ
ต่อมามีข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต
จะป่วยจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบยืนยันครับ
คุมตัวตัดผ้าไปที่โรงพักเพื่อไปให้ปากคำที่โรงพัก
สอบสวนพบว่า เจ้าตัวนั้นอ้างว่า
ผู้ตายมาตะโกนด่าพ่อด่าแม่เขาก่อนเขาเลยโมโห

บ้านหลังที่เกิดเรื่องเป็นลักษณะคล้ายๆทาวน์เฮาส์เนี่ย
เป็นบ้านที่แฟนสาวของผู้ตายทำงานอยู่ แฟนสาวผู้ตายทำงานคล้ายๆกับ
คุณพยาบาลนะครับคอยดูแลผู้เท่าผู้แก่ผู้ป่วยติดเตียงตามบ้าน
เดี๋ยวนี้เขาจะมีบริการแบบนี้ใช่ไหมครับดูแลถึงบ้านบ้านหลังนี้ก็มี
ผู้ป่วยติดเตียงแฟนสาวผู้ตายก็มาทำงานอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ
ผู้ตายเองลงรถต้องการจะเอาของมาฝาก ดูภาพวงจรปิดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ทีมงานลองเพลย์ภาพใหม่เห็นสองไม้สองมือของผู้ตายไหม
หอบหิ้วอะไรมาเดี๋ยวลองดูนะครับ มือหนึ่งเนี่ย
นั่นคือข้าวสารแม้จะไม่ได้กรอกมาเต็มถุงดีก็ตามแต่ตั้งใจว่าจะเอามาฝากแฟนสาว
ทำงานอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยให้แฟนได้กินอิ่มท้อง ค่ะ
โดยไม่คิดว่านั่นคือของฝากชิ้นสุดท้าย เพราะหลังจากนั้น
เขาสิ้นใจตายเพราะว่าโดนเอาสากกระหน่ำตีหัวไม่ยั้งอะนะฮะ
ทีมข่าวได้วงจรปิดช่วงเกิดเหตุครับตีสองสามสิบสองนาทีคนก่อเหตุ
เดี๋ยวลองดูภาพฮะเดินมาแล้วครับ
เดินออกมาจากบ้านของเขาเองที่อยู่ซอยฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เดินมาพร้อมกับมือขวาคุณเห็นไหมสีดำๆในมือนั่นน่ะ มือขวานั่นถือสากหินไปด้วยนะครับ อืม
เดินถือสากหินไปด้วยนะตีสองสามสิบสองนาที อีกมุมหนึ่งครับเป็นช่วงตีสองกว่าเหมือนกัน
ตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีก็คือก่อนที่คนก่อเหตุเขาจะเดินออกมาจากบ้านเขาตีสองครึ่งเนี่ย
ตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีจะมีผู้ตายเนี่ยนั่งรถแท็กซี่เข้ามาที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องลงมาจากรถ
แล้วก็เดินหอบฮิ้วถือกระเป๋ามือหนึ่งถือถุงข้าวสารอีกมือหนึ่ง
ต้องการที่จะเอามาฝากแฟนสาวแล้วก็เรียกให้แฟนสาวออกมารับ
ผู้ตายเนี่ยวางของกดโทรศัพท์นี่นะฮะอาทิตย์เดินกลับไปที่รถ
เพื่อไปจ่ายเงินในจังหวะนี้เห็นไหมครับเอาของวางแล้วเรียก
ให้แฟนออกมาเอาของ ตัวเขาเองกดโทรศัพท์โทรบอกเรียบร้อยเออเดี๋ยว
พี่มาไปจ่ายเงินแป๊บนึงเดินกลับไปเห็นไหมฮะมือเนี่ยคุย
โทรศัพท์ถือโทรศัพท์อยู่เนี่ยเพื่อไปจ่ายเงินแท็กซี่ที่จอดเปิด
ไฟอยู่ตรงนู้น ค่ะ ตีสองสามสิบสองนาทีจำเวลานี้ได้ใช่ไหมครับเพราะ
เป็นจังหวะที่คนก่อเหตุเดินถือสากเดินออกมาจากบ้าน ผู้ตาผู้ตาย
วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามานี่นี่ซอยเท้าถี่วิ่งมาแล้วครับหนี
คนก่อเหตุที่เดินถือสากมานี่นี่แล้วง้างมือเนี่ย ทุบกระหน่ำไม่
ยั้งนะฮะ การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ โอ้โห

คุณจะปกติหรือจะป่วยก็ตามแต่วิธีการแบบนี้

แต่ถ้าพอป่วยปุ๊บเนี่ยในเรื่องของแง่กฎหมายก็ต้องไปว่ากันอีก

ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่สนหลัก๒
และเป็นจังหวะที่ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุ
เขาพูดว่าเป็นจังหวะที่เขาโกรธเนื่องจากคนตายมาด่าพ่อด่าแม่เขาขึ้นต้นด้วยคำว่าโคตร
พอถามอีกครั้งแล้วคุณไปเจอเขาตอนไหนคือนักข่าวเราก็พอจะเห็นข้อมูลพอจะรู้ข้อมูลแล้วเนาะ
จำได้ใช่ไหมครับ ซอยบ้านคนก่อเหตุอยู่ฝั่งตรงข้าม กับบ้านหลังที่เกิดเรื่อง อ่า อ่า
เขาไปด่าคุณตอนไหนก่อน รถมาจอดก่อนตีสองครึ่งเขาเดินถือถุงมาเอามาวางหน้าบ้าน อืม
เรียกแฟนออกมารับแล้วเดินไปจ่ายเงินคุณเดินออกมาตีสองกว่านิดๆแล้วคุณบอกว่าเขาไปด่าคุณยังไง
กันนะเนี่ย เจ้าตัวเงียบเงียบไปไม่ไม่ไม่อธิบายต่อไม่ขยายความต่อและตอบกลับมา
สั้นว่าเคยเจอกันเดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนที่เขาพูดนะฮะฟังน้ำเสียงของเขานะ
แม้จะว่าต้องเบอร์หน้าเขาก็ตาม ลองดูว่าเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ดุเดือดเลือดพล่าน ค่ะ

เขาด่าว่า ตายเหรออะไรอย่างเงี้ยยุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ย เจอเจออยู่ด้วยกัน ก็ที่แถวบ้าน แล้วเราเคยเจอเขามาก่อนเหรอ ที่ที่ไหนคะ

ใช่ แล้วเขามาด่าเราทำไมอะคะ ฮะ

แล้วตอนนั้นเราถือสากไปเลยไหมหรือว่าไง สากเรามาจาก ยัง
ยังผมกลับไปเอาสากมา
ก็คือกลับมาตีเขานั่นแหละ ใช่

ถ้าไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาเนี่ย

ถ้าฟังแค่เสียงนะ ก็ดูเป็นคนน้ำเสียงเรียบๆ นิ่งๆเนาะ ใช่ นิ่งๆเฉ
ยไม่ดูไม่น่าจะเป็นคนมีความรุนแรงอะไรอะ
เสียงดูเย็นนะฮะอันนี้คือย้ำว่าฟังจากแค่เสียงนะ
โดยที่ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ย
แต่ฟังแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะจับใจความได้ได้ง่ายนะ
ให้การวกไปวนมายังงงอยู่นะฮะ

แม่คนก่อเหตุเดินทางมาที่โรงพักหลัก๒
เอาเสื้อผ้าของใช้ผ้าห่มมาให้ลูกชาย
ไม่ว่าลูกจะทำอะไรมาจะเป็นยังไง
แม่ก็คือแม่ครับแม่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์

แล้วแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกแม่ทำแบบนั้นไปทำไม
ทำเพื่ออะไรอย่าว่าแต่คุณแม่เลยครับ
คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าลูกคุณแม่ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร อื

หลานเจ้าของบ้าน บ้านระแวกแถวนั้นที่รู้ข่าว
โดยเฉพาะคนนี้ที่คาใจมากว่า
ลูกแม่ทำแบบนี้กับแฟนหนูทำไม
นั่นก็คือคุณชุติการ
แฟนของผู้ตายผู้หญิงคนนี้ครับใส่เสื้อกันหนาวสีแดง
อายุ ยี่สิบสี่ เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธออยู่ในเหตุการณ์นะครับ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

โดนต่อยหน้าไปหนึ่งครั้ง
คนก่อเหตุมีอาการคล้ายคนคลั่งแล้วตาขวาง

แต่ขออนุญาตนะครับคือเธอเล่าบอกว่า
เขาใช้สากหินทุบหัวแฟนหนูไม่ยั้งเลย
หนูเห็นภาพนั้นมันทรมานมากพี่
แล้วภาพยังติดตาหนูอยู่เลย
แฟนหนูกับเขาไม่เคยเจอกันไม่เคยทะเลาะกันเขามาทำแบบนี้ทำไม
แล้วตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเรื่อง

แฟนหนูหิ้วกระเป๋ามือหนึ่งถือถุงข้าวสารมือหนึ่ง
เขาหิ้วมาส่งด้วยหัวใจ ต้องการจะเอามาเยี่ยมหนูเอามาฝากหนู
เขารู้ว่าหนูทำงานหนักที่บ้านหลังนี้ดูแลคนป่วยติดเตียง
บางทีมันก็ไม่ค่อยได้พักได้ผ่อนนะนะ
จะส่งยิ้มให้กันเพิ่งจะดีใจกันได้แค่วินาทีสั้น
และภาพที่หนูเจอรอยยิ้มเขามันเหือดหายไป
กลายเป็นว่ามีแต่เลือดเต็มหน้าเต็มหัวเขาเลย
ขอยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดแน่นอน
ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตเธอพูดคำนี้เลยฮะ
เดือนหน้าพี่รู้ไหม
ธันวาแฟนหนูเขาตั้งใจเขาเตรียมจะโกนหัวบวชให้แม่นะ
แล้วปีหน้าเราตกลงกันว่าเราจะมามั่นหมายกันเตรียมจะ แต่งงานกัน อืม
แล้วทำไมมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แชทที่เขาส่งมาหาหนูก่อนหน้านั้นเป็นการส่งหัวใจรัว
นี่เหรอคือสิ่งที่หนูจะต้องมาเจอ
กับใครก็ไม่รู้ที่มาทำให้แฟนหนูเป็นแบบนี้
อนาคตของแฟนหนูและอนาคตของเราสองคนทั้งหนูและเขา

ชาตินี้เขาคงไม่ได้ทำตามสัญญาที่เขาบอกให้หนู

ก็คงจะต้องเป็นชาติหน้าแล้วล่ะ ประโยคสุดท้ายที่บอกว่ารักเจ้าของ

ชาติหน้าหวังว่าเราจะเป็นคู่กันและไม่จากกันอีกเลย
แวะเอาข้าวสารมาให้ก่อน แวะเอาข้าวสารมาให้แต่ไม่รู้ไม่คิดว่า
มันมาให้ข้าวสารแล้วมันจะตาย แม่มันก็บอกว่าไม่ให้มันขึ้นมาเดือน
น่าจะบวชแล้วแต่มันก็ไม่ฟัง อยากให้กฎหมายไทยเอาให้มันตายเหมือน
แฟนหนู หนูไม่เอาอะไรมากหนูขอให้มันได้ตายไปกับแฟนหนู ชีวิต
ต้องชดใช้ด้วยชีวิตค่ะ หลับไม่สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
อะไรที่เคยสัญญากันไว้ค่อยมาต่อกันเอาชาติหน้าเอา ชาตินี้เราคง

ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมารักกันอีก สลด
หูใจแทนเธอแล้วเธอก็คือคนที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แล้ว ความรู้สึกเธอคือจุดนั้นก็ไม่รู้จะช่วยแฟนหนุ่มยังไงด้วยนะ
ร่างของแฟนก็คือเดี๋ยวต้องรอการพิสูจน์ศพแล้วก็รับร่างมาบำเพ็ญกุศล
แต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่แฟนเอามาฝากคือถุงข้าวสารสีขาว
ครับ ก็ยังตั้งอยู่นะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจจะเอามาให้จริงๆ
อยากให้แฟนได้อิ่มท้องทำงานหนักเหนื่อยทุกวัน
มีภาพถุงข้าวสารนะฮะทีมงานขึ้นภาพได้เลย
ก็ตั้งอยู่บริเวณบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ในขณะที่ เจ้าของบ้านมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนะฮะ
ชื่อว่าคุณลุงยงยุทธ์เนี่ย บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้น
เขาก็เสียใจนะพอมารู้ข่าวแล้วก็มาเจอเจอแบบนี้ก็ไม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนก่อเหตุเนี่ยถึงมาทำแบบนี้
ทั้งที่บ้านก็อยู่ซอยฝั่งตรงข้าม ไม่ได้รู้จักมักจี่กันด้วย
รู้แค่ว่าอ๋อโอเคเขาเป็นคนระแวกแถวบ้าน
งง และเสียใจมาก
ในขณะที่เพื่อนบ้านนะครับ บอกว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ย
ติดยาเสพติดมาหลายปีแล้วก่อนหน้านี้เคยมีวีรกรรมก็คือ
แก้ผ้าปีนขึ้นไปหลังคาบ้านของคนอื่น แล้วแม่ของเขาเนี่ย อืม
ต้องพาไปรักษานี่นะฮะแต่สุดท้ายเหมือนกับว่า
ก็หยุดการรักษาไปอะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เคยทำร้ายคนอื่นมาก่อนนะครับจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เพื่อนบ้านเองก็ตกใจครับ ไม่คิดว่า
มันจะเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ นี่นะฮะ
ทางด้านของครอบครัวครับ ตอนนี้ก็มีการประสานรับร่างของผู้ตาย
เพื่อจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น
ในขณะที่ทางคดีนะครับตำรวจสนหลักสองเนี่ย
ได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พบว่าในหนุ่มนั้นคนที่ก่อเหตุ
มีการรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งจริงๆ
แล้วยังไงต่อล่ะครับเนี่ย ค่ะใช่
คือพอมีข้อมูลตรงนี้ออกมาปั๊บ แล้วทางฝั่งของครอบครัวของผู้ตาย
ทางแฟนของผู้ตายผู้ที่สูญเสียฝ่ายที่สูญเสียเนี่ย

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะเสียใจด้วยจริงๆนะคะ อืมอ้าวคุณผู้ชม